ไหนมาทางแปลกแล้วเนี่ยจะพาไปดูต้นไม้แปลกกันต่อเลยดีกว่านะคะ
พาไปดูแล้วก็อย่าลืมนะเตรียมเทียนไปด้วยแล้วไปหยดดู
ส่องดูซิว่าน้ำตาเทียนจะเป็นอะไร
ว้าว
เรียกว่าแบบเบิ้ลสองไปเลยดูทั้งกล้วยแปลกและดูน้ำตาเทียนด้วยนะจ๊ะ
ใครชอบอะไรแปลกแบบนี้มาเลยค่ะ
มาที่วัดพิกุณฑองอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ชาวบ้านพากันไปขอโชคจากกล้วยน้ำว้าแปลกต้นนี้มันออกปลีตรงที่โคนต้นอะ

ปลีสีแดงสดออกมาตรงโคนต้นนี่แปลกไหมล่ะ

คือชาวบ้านบอกว่าต้นกล้วยนี้นะมันขึ้นอยู่ใกล้กับกุฏิพระมานานกว่าสี่เดือนแล้ว

ชาวบ้านเขาเริ่มเห็นความผิดปกติความแปลกแตกต่าง
ก็เลยเชิญร่างทรงมาทำพิธีขอโชคลาภตามความเชื่อ

ทำเป็นพิธีจริงจังนะไม่ได้มาขอเองแบบสุ่มสี่สุ่มห้าทั่วไปนะคะ

สิ่งสำคัญก็คือการหยดน้ำตาเทียนลงในขันน้ำมนต์นี่แหละค่ะ

ชาวบ้านเขาก็ลุ้นใจจดใจจ่อพนมมือรอเลยนะคะ
ร่างทรงเขาก็ทำพิธีสวดมนต์กันไป
สุดท้ายได้อย่างที่ต้องการ

เขียนออกมาให้เห็นแล้วกันว่ามันเป็นอะไร
เพราะบางทีมันอาจจะดูยากเกินไปนะ
สุดท้ายชาวบ้านเขาถ่ายรูปแจกจ่ายกันในไลน์กรุ๊ปค่ะ
ว่าแต่อยู่กรุ๊ปไหนน้องใบตองเจอยังกรุ๊ปไหนอะ

อยากเข้าไปอยู่ในกรุ๊ปเออแปลก